อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนแห่ง

เป็นอุบัติเหตุที่รถยนต์ชนกันหลายต่อหลายคัน
แล้วก็กระทบไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ด้วย
แต่โชคดีครับที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
ไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ

บันทึกเอาไว้ได้โดยคุณมลิวัลสนั่นเมือง
ขณะที่หยุดรถบนถนนสาย สามหนึ่งเก้าสาม อำเภอปลวกแดง
จังหวัดระยองเพื่อรอจะเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
จังหวะที่รถกระบะเชฟโรเลตคันหน้ากำลังจะรอเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนบนถนน

ขับสวนมาจากฝั่งอำเภอนิคมพัฒนานะครับ

ลักษณะที่ชนก็คือเหมือนกับว่าไม่มีการเหยียบเบรกเลยด้วย
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ผู้ปกครองขับขี่มาส่งบุตรหลานเนี่ย

ก็ถูกลุกหลงจากแรงกระแทกพลิกคว่ำห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะครับ
เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด เจ็ด คน
นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงเข้ารับการรักษาตัวแล้วนะครับ
ขณะที่ตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง

เพื่อดำเนินการแจ้งข้อหาต่อไป
คราวนี้มาดูความเห็นในโลกออนไลน์กันบ้างครับ
ส่วนหนึ่งก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะครับ

ดังนั้นผู้ขับขี่ต้องระมัดระวังมากกว่านี้
และไม่ควรใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด

ความคิดเห็น บอกว่าถนนเส้นนี้นั้นมักจะเกิดเหตุแบบนี้เป็นประจำจากการกลับ
รถตามอำเภอใจบ้าง เนื่องจากว่าไม่มีเกาะกลางถนน และอีกหนึ่งข้อสำคัญ อยาก
จะฝากไปถึงผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ควรจะสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่
ขับขี่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองครับ